จากฟุตบอลนะครับไปดูฟุตซอลกันบ้างนะครับ
ซอลไทยในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีครับก็ประเดิมสนามเอาชนะมาเลเซีย
ที่สนามอินดอร์สเตดียมหัวหมากเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยเจ้าภาพ
นะครับมาในชุดสีแดงเนี่ยแหละครับลงสนามนัดแรกพบกับทีมชาติมาเลเซียที่เกมแรก
เอาชนะทีม เมียนมาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
เกมแรกเกมในครึ่งแรกนะครับเพียงแค่สองนาที
ไทยได้ประตูนำก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์จากการยิงของสุกรส่งอ้มนะครับ

ครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เสมอกันอยู่ครับ

ทีมชาติไทยเนี่ยได้ประตูขึ้นนำอีกครั้ง
แล้วก็ได้ประตูต่อเนื่องเลยนะครับนาทีที่ ยี่สิบสาม ทีมชาติมาเลเซียครับก็ยังตามมาตีเสมอได้อีกครั้งนะครับ
เป็น สอง ประตูต่อ สอง จากการยิงของมูฮัมหมัดซัครีอัสราฟนะครับ
แต่หลังจากนั้นครับไทยก็ได้ประตูเพิ่มอีกสองประตูจากธวัชชัยไร่รัตน์นาทีที่
และสุปกรณ์ส่งอ้มนาทีที่ สามสิบ นะครับก็ทำให้จบเกมครับ
ทีมชาติไทยครับเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป สี่ ประตูต่อ สอง ประเดิมเก็บ สาม คะแนนได้สำเร็จนะครับ
ขณะที่มาเลเซียนั้นลงสนามมาสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามคะแนนตามเดิมครับ
แกรมในนัดถัดไปนะครับติดตามกันได้ไทยเจอกับเมียนมาครับในเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ